ชุมพรครับเหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนทำแบบนี้
ผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดริมถนนเลยนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
ปรากฏว่ามีแม่ค้าคนหนึ่ง เดินมาขยับมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนนี้ออกไป ครับ
แล้วเอารถตัวเองไปจอดแทนคุณผู้ชมฮะ โอ้โห อุ้ย เนี่ยอันตวัดแล้วมันโดนตรงเนี้ย อะตวัดทิ้ง เฮ้ย เป็นยังไงล่ะเออ
มันมีที่จอดประจำเหรอหรือไง เอองงเหมือนกัน เหตุเกิดริมถนนหน้าห้างหลังตลาดสดชุมพรในเขตเทศบาลเมืองชุมพรครับ ผู้หญิงเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่โดนขยับไปเนี่ยนะเป็นผู้เสียหายเนี่ยเอาคลิปนี้
มาโพสต์บอกว่าเธอขี่มอเตอร์ไซค์มา
จอดหน้าห้างซึ่งมันก็เป็นที่จอดรถสาธารณะตามปกติครับ หลังจากนั้นมีแม่ค้าขายดอกไม้
คนนี้แหละคนแม่ค้าคนนี้นะเสื้อส้มเนี่ย ค่ะ
แล้วเป็นร้านชื่อดังในตลาดสดด้วยนะก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
แล้วก็ลงมาขยับรถของเธอออกไปครับ

ใช่คันแดงที่จอดอยู่ในช่องเนี่ยนะฮะ
แล้วขยับออกไป เกือบกลางถนนพี่น้ำแข็งฮะ

ขยับคันน้ำเงินมาจอดที่คันแทงคันแดง

เอามาแทนแบบนี้แล้วเจ้าของคลิปเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่โดนขยับไป
มารู้ว่ารถหลายคันที่จอดตรงนั้นของแม่ค้าหมดเลย

เออมันมีทั้งรถที่ใช้ได้แล้วก็รถที่เสียแล้วด้วยนะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ารถพังแล้วจะมาจอดตรงนี้ทำไม

ใช่แล้วมันเป็นที่จอดสาธารณะครับ
มันไม่ใช่ที่จอดส่วนบุคคลแต่อย่างใดเลยครับ

หลังเกิดเหตุครับเธอก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความไว้แล้วนะที่สภ.เมืองชุมพร

แต่ว่าเธอก็อยากจะเอาคลิปมาโพสต์นี้แบบนี้นะครับ
เพื่อให้รู้ว่าในตลาดแห่งนี้

มันไม่ถูกต้องแล้วก็เอาเปรียบคนอื่นด้วยนะครับ